คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของสถานการณ์น้ำกันก่อน
เพราะว่าช่วงนี้ฝนยังคงตกหนักในหลายพื้นที่
ฝนตกสะสมน้ำป่าไหลหลากจนเกิดเป็นคลิปนี้
เพราะเขาบอกว่าน้ำตกแล้วก็ทะเลโครนในอำเภอกิ่งวิภาวดีจังหวัดสุราธานี
น้ำมาแรงอย่างที่คุณผู้ชมจะได้เห็นในคลิปนี้นะครับ
โอ้โหคุณได้ยินเสียงไหมฮะน้ำมันซัดมันแรงขนาดไหนฮะ
ก่อนหน้านี้คือเป็นน้ำตกธรรมดานะคุณแต่ตอนนี้เป็นน้ำตกที่เป็นทะเลโคลนไปแล้วนะฮะ
เพราะว่าน้ำมันซัดเอาดินเอาโครนมาเต็ม
ลงในโซเชียลนะฮะขณะเกิดน้ำป่าไหลหลาก
เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนแล้วก็กระแสน้ำแรง

ในพื้นที่อำเภอกิ่งวิภาวดีจังหวัดสุราชธานีนะครับ
หลายคนเห็นสถานการณ์แล้วแบบนี้โอ้โหบอกว่าวิกฤตเหลือเกิน
กระแสน้ำแรงมากและเป็นห่วง
ขอให้ทุกคนนั้นมีความปลอดภัยด้วยนะฮะ
นี่มีคนเข้าไปถามเจ้าของคลิปเยอะเลย

แต่ก็เขาบอกว่าสวดมนต์ตลอดเลย
กลัวน้ำจะซัดมาทำอันตรายนะครับ
เช่นเดียวกับเขตเทศบาลเมืองนครศรีธรรมราชนะฮะ
ฝนตกหนักเป็นเวลานานเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะครับ

ไหลเข้าท่วมถนนแล้วก็บ้านเรือนประชาชน
มีคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ได้ด้วยนะฮะ
รถก็ต้องฝืนขับมอเตอร์ไซค์ก็ต้องฝืนขี่เหมือนกันนะฮะ
แล้วก็น้ำมันก็ซัดเข้ามาในบ้านในร้านของประชาชนด้วยนะครับ
แต่ว่ารถบอกว่าถ้าไม่ขับไปนะเดี๋ยวมันจะดับ

นี่เป็นที่นครศรีธรรมราชนะครับ
คุณผู้ชมฮะไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ
ที่ถนนปากนครถนนสายมุมป้อมและถนนสายศรีปราศนะฮะ
ที่นี่ก็มีสภาพอย่างที่เห็นแล้วครับ
เพราะว่าฝนตกหนักเหลือเกินทำให้น้ำท่วมในพื้นที่

แล้วก็ทำให้รถเล็กสัญจรไปมาด้วยความยากลำบากนะครับ
แต่ว่าหลังจากฝนหยุดตกแล้วระดับน้ำตอนนี้เริ่มลดลงเรื่อยแล้วนะฮะ

ก็อย่างที่บอกไปลมที่ปกคลุมบ้านเราอยู่นะฮะ
ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำ
ปกคลุมประเทศเวียดนามนะฮะหย่อมความกดอากาศต่ำก็คือความร้อนนะฮะ
ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่องกับฝนตกบางแห่ง
เพราะอย่างที่บอกไปร้อนมันมาปะทะอากาศที่ชื้น

ทำให้มีฝนตกทั่วไทยร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
ภาคใต้ยังมีฝนตกต่อเนื่องอยู่นะฮะแล้วก็ขึ้นลมสูง
ขอให้ระมัดระวังคลื่นลมในทะเลด้วยนะครับอะเตือนเรื่องสภาพอากาศก่อนเลยคุณผู้ ชมพื้นที่ไหนนะฮะคุณผู้ชมส่งมาหน่อยนะครับว่าสภาพอากาศบ้านท่านเนี่ยใช่ค่ะ
ก่อนบ้านเราจะเข้าฤดูฝนอย่างเป็นทางการ
เราก็ได้รับอิทธิพลทางอ้อมจากเจ้าพายุอัศนีนี้ก่อนเลย